โอ้โห ขายของที่ตลาดนัดกลางแจ้งก็ต้องเผชิญกับฝนฟ้าที่ตกลงมาแบบนี้แหละ
คุณผู้ชมค่ะก็ต้องสู้กันต่อไป
ฝนตกแดดออกก็ต้องทำมาหากินยังไงตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วย
รู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
มารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะอุ้ยฝนตกชุ่มฉ่ำหลายพื้นที่
กร่มใส่ชุดกันฝนใส่รองเท้าบูธไว้หน่อยก็ดีนะคุณผู้ชมนะ
แม้ว่าโกนเซินจะอ่อนกำลังลงแล้วนะคะตอนนี้อยู่ที่ลาว
แต่ว่าผลกระทบหลักของเราก็คือร่องฝนที่พาดผ่านตอนกลางของประเทศยังอยู่นะคะ
อยู่ยาวนานกันไปตลอดจนถึงไปปลายเดือนนู่นแหละค่ะจึงทำให้บริเวณดังกล่าวก็คือ
ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนบนยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นแล้วก็ตกหนักในบางแห่งด้วยเหมือนกัน
ช่วงเช้าแบบนี้ยังคงตกหลายพื้นที่เลยนะคะเรียกว่าตกตั้งแต่เช้ายันเช้าอีกวันหนึ่งก็ว่าได้เลยทีเดียวค่ะ
ส่วนเรื่องของฝนจะตกเวลาไหนอย่างไรเราขยายให้ดูถึงโมเดล
เนี่ยเช้าเนี่ยแถบจังหวัดตอนกลางของอีสานสกลนครอุดรธานีนะคะ
แล้วก็แถบเลยขึ้นไปแถวจังหวัดชัยภูมิเพชรชบูรณ์เลยขึ้นไปภาคเหนือน่านพิจิตรลำปาง
ก็มีฝนตกชุกหนาแน่นเช่นเดียวกันก็ต้องระมัดระวังเรื่องของดินคนถล่มน้ำป่าไหลหลาก
หรือว่าน้ำท่วมฉับพลันเตรียมข้าวของอบพยพกันด้วย
ส่วนช่วงเที่ยงบ่ายไปแล้วค่ะฝนจะเริ่มกระจายมาที่ภาคกลางแล้วก็รวมไปถึงภาคตะวันออกนะคะ
อย่างเช่นภาพนี้ช่วงประมาณสักบ่ายสองดูเหมือนว่ากรุงเทพมหานครอาจจะครึ้มด้วยเหมือนกัน
อย่างไรก็ตามเตรียมพร้อมรับมือกันเอาไว้ด้วยสำหรับใครจะเดินทางนะคะ
ส่วนภาคใต้ค่ะตอนนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรโดยเฉพาะบริเวณแถวแถวภาคตะวันออก
รวมไปถึงทางอันดามันตอนบนกันด้วยเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะคะ
ไปดูผลกระทบที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะคุณผู้ชม
เรามีภาพบรรยากาศของช่วงที่ฝนตกลงมาทำให้เกิดความเดือดร้อนมากมายหลายพื้นที่
ทางหน่วยงานนะคะก็ต้องช่วยกันแล้วค่ะ
นี่คือสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าอาวาสวัดกุฏิการามได้ผันน้ำจากนาข้าวเข้ามาในสระน้ำของวัด
เป็นการช่วยไม่ให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากการที่น้ำไปท่วมนาข้าว
ตอนนี้น้ำเกือบเต็มสระแล้วค่ะ
ก็เลยต้องขุดตัดถนนอีกฝั่งหนึ่งเพื่อระบายน้ำออกไปยังร่องระบายริมน้ำ
รองรับน้ำฝนที่อาจจะไหลมาสมทบอีก
ถ้าหากว่ามีฝนตกลงมาก็จะได้เตรียมการรับมือให้ทันนะคะ
ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะเจ้าอาวาสวัดหอมศีลเดือดเลยค่ะ
บอกว่าฝนตกน้ำท่วมวัดมานานหลายวันท่านต้องเดินลุยน้ำแบบนี้
แล้วไม่ใช่แค่พระสงฆ์นะคะหมาแมวในวัดก็เดือดร้อนเหมือนกัน
แต่ท่านบอกยังไม่เห็นมีใครยื่นมือมาช่วยเหลือเลยค่ะ
เป็นอบจอบตเทศบาล หรือผู้ว่าหรือนายอำเภอ นี่คือความเดือดร้อนที่วัดหอมศีลจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
บอกว่าอีกไม่กี่วันหางพายุจะมาอีก
ก็คือตอนนี้มันสลายตัวแล้วแต่ว่าผลกระทบก็อาจจะยังคงมีอีก
ยังไงฝากด้วยนะคะคุณผู้ชมเวลาพายุสลายตัวแบบนี้ค่ะ
แรงลมที่มันเคยไปเสริมที่พายุลูกดังกล่าว
มันก็จะกระจายตัวออกไอ้ช่วงกระจายตัวนี่แหละค่ะ
เจอเยอะเลยนะคะยังไงตรวจสอบสภาพอากาศ
แล้วก็ระมัดระวังกันให้ดีพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ
วันนี้คงจะต้องรีบเก็บข้าวเก็บของแล้วค่ะ
ดูเหมือนฝนจะตกหนักอุ้ยพายุจะมาน่ากลัวไปหมดแล้วคุณผู้ชม
แล้วเจอกันสวัสดีค่ะเก็บของพี่น้องโอ้ยมาแล้ว